มีอุบัติเหตุหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์จะข้ามถนน
แต่ปรากฏว่ามีรถกระบะจอดรอเลี้ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามบางสายตา
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์อีกคัน

แล้วก็เฉียวชนกันเข้าอย่างจังเลยนะคะ

พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานกันเลยค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์สองคันชนกันบริเวณสี่แยกซินเอียวถนนสาย
แต่เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะฝั่งตรงข้ามจอดรอเลี้ยวเข้าซอย

ที่ขี่มาทางตรงมองไม่เห็นพุ่งชนอย่างจัง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
บริเวณทางลงสะพานข้ามแยกไฟแดง

ทำให้ชายอายุสิบเจ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์

และยังมีรถเก๋งจอดอยู่ด้วยอีกหนึ่งคัน
ก่อนเกิดเหตุรถเก๋งกำลังขับมุ่งหน้าคลองห้า

พุ่งชนจนเสียชีวิต

เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า

ทำให้หน้ารถชนติดคาเสาไฟฟ้า
ด้านข้างชนประตูร้านขายรถจักรยานยนต์

ไม่พบคนขับอยู่ภายในที่เกิดเหตุ

ขี่ผ่านมาพาไปหาเพื่อน
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถไปเก็บไว้ที่สพเมืองกรสิน
เพื่อตรวจสอบผู้ครอบครองรถและเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
ที่จังหวัดพยาวเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถไถ
บริเวณหน้าวัดสะใต้ถนนสายเชียงม่วนดอกคำใต้

ทำให้รถไถพังยับเยินชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
คนขับได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

นายวิชัยแทร่ฟุ้งอายุสามสิบปีคนขับรถกระบะเล่าว่า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นรถไถอยู่ด้านหน้า
เพราะไม่ติดไฟท้ายจึงพุ่งชนอย่างจัง